วันนี้ข่าวบันเทิงแน่นลืมแน่นเยอะกว่ากิ๊บบนหัวคุณอีกนะ

จู่ก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือ
อันนี้เราอ้างอิงมาจากข่าวสดนะ
เขาแชร์กันมาบอกกันมาเยอะเลยว่า
เห็นทีจะโอละพ่อโอละแม่กันแล้วนะครับ
เพราะว่าเพิ่งประกาศข่าวดีว่าจะมีงานแต่งอุตส่าห
แต่งหน้ารอฝ่ายชายตั้งสี่ซ่าห้าชั่วโมง
แต่ดูเหมือนว่ารักครั้งนี้ของสาวน้ำชากับไฮโซวาว

อย่างที่บอกไปว่าข้อมูลเนี่ยเราเอามาจากข่าวสด
อ้างมาบอกว่าแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของฝ่ายชาย
เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลซึ่งมันขัดแย้งกันกับสิ่งที่สาวน้ำชาให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้

หน้ามือเป็นหลังข้อศอกกันเลยทีเดียว

เขาว่ากันว่าคุณแม่ของฝ่ายชายนะคะไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอกับสาวน้ำชาเลยสักครั้งเดียว
รู้แค่ว่าแฟนลูกนี่นะเป็นดาราและที่ก่อนหน้านี้ที่คุณน้ำชาบอกว่าได้เจอกับครอบครัวฝ่ายชายแล้วไปเจอใครมา

อีกทั้งยังระบุอีกด้วยว่าวันที่ลูกชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนี่นะคะ
คุณแม่ฝ่ายชายไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาด้วยเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณแม่อยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะจ๊ะ
แล้วก็มีประโยคเด็ดมาด้วยว่ามันปวดร้าวใจมากสำหรับคนเป็นแม่
เพราะไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายพูดเลยแม้แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
และดรวาวลูกชายเขาไม่ใช่หนุ่มไฮโซค่ะลูกเขาเป็นนักวิชาการ
แม่ไม่สนแม่ไม่ชอบจะมั่นกันก็มั่นไปแต่แม่ไม่ไป

นี่คือถ้าเป็นเรื่องจริงฟังแบบนี้เราก็ช็อกใจแทนนะคะ

เอามือทาบอกจริงนะคะแล้วก็หลังจากที่มีข่าวออกมา
ส่วนทางฝั่งของฝ่ายชายก็โพสต์เนื้อความประโยคนึง

ฉันสามารถพิชิตโลกได้ด้วยมือข้างเดียว
บเท่าที่คุณยังจับมือฉันอีกข้างหนึ่งอยู่

และทันทีที่ทราบข่าวเราพยายามแล้วนะคะ
น้ำชาไม่รับโทรศัพท์นะคะ
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าตกลงท้ายที่สุดแล้ว

และข่าวที่ลือออกมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า

ก็ขอให้น้ำชาได้แบบมีข่าวดีไว
ข่าวที่ลือออกมาขอให้มันเป็นเรื่องไม่จริง

อ่านไปแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคุณนะจู่
กันสิบสี่ปีไม่ได้มีปัญหาเรื่องอายุนะ
ใช่ไหมคือเราเพิ่งแบบว่ายินดีกันไปว่าอุ้ยน้ำชาโดนขอแต่งงานแล้วคือ

เดี๋ยวน้ำชาน่าจะออกมาเคลียร์สำหรับประเด็นนี้นะคะ